ของชาวบ้านที่วังส้มซ่าเขาร่วมกันสืบสารประเพณี
ลอยเรือสัมเภาเสริมสิริมงคลกันค่ะ

ใช่เก่งมาก
ที่นี่คือสารเจ้าแม่ทัพทิมบ้านวังสมซา

เขาเป็นคนไทยที่เชื้อสายจีนนะคะ
เขาก็มีการเริ่มกันร่วมกันสืบสารประเพณีรอยเรือสัมเภา
เป็นเรือสัมเภาจำลอง

เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
และเขาจะจัดขึ้นในวันขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ดของทุกปี

สืบสารกันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคุณชนะ
แล้วก็จะมีการบวงสวงเจ้าแม่ทัพทิมไปด้วย

รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
ท่านก็มาร่วมเป็นผู้ทอดเบี้ยสามครั้ง

ต้องให้ออกหัวก็คือหัวทั้งสองอัน อ่า
หรือก้อยสองอัน

เป็นอันว่าจะได้แห่เรือสัมเภามุ่งไปยังท่าน้ำ
เห็นไหมแบบนี้นี่ต้องถอยออกมาแบบนี้นะคะ

พอได้อย่างที่น้องใบตองบอก

ก็นี่แหละค่ะ เริ่มทำพิธีได้ เริ่มเลย

ชายหนุ่มที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยนะ
ในหมู่บ้านเนี่ยนะเขาจะร่วมกันแห่เรือ

หลังจากนั้นนะคะก็ปล่อยเรือลงสู่ลำน้ำน่าน
เป็นภาพที่โอ้โหคุณดูถึงพลังศรัทธา

ชาวบ้านเนี่ยนะคะพอกลับขึ้นมา

ลอยเรือสัมเภาจำลองเนี่ยนะลงไป

ก็จะกลับขึ้นมาที่ศาลเจ้าแม่ทัพทิม
หลังจากนั้นเขาจะมีการแจกของเส้นไหว้

เวลาลาของไหว้แล้วเขามักจะนำมารับประทานกัน
เขามีความเชื่อว่าจะเสริมสิริมงคล

มีกลางซาแลง
งิ้วให้ได้ดูด้วยค่ะ

ร่วมชงหรือว่าไปร่วมแสลงกับเขาด้วยไหม

ใบตอง ปลายหลวงซาแรงลุย
แต่ว่าทางนี้ข้าวไล่กลับมา

เสียงลื้อนี่มันทำลายโสดประสาทแก้วหู

เอาไม่ได้ไม่ได้เป็นร้องงิ้วแบบนี้

มันยัง อ๋อมันยังอะไร

เหมือนต้นบัก เอาก็ ไปไปร่วม

งิ้วงานงิ้วแบบนี้ ใช่นะคะ